ถ้ามีโอกาสอยากให้แวะไปปราจีนบุรีไปขอโชคกับจอมปลวกด้วยเพราะชาวบ้านกลุ่มนี้บอกเคยขอโชคกับจอมปลวกแล้วโชคดี
วันนี้เลยมาแก้บนค่ะ ดีเลยเข้าวัดแล้วแวะจอมปลวก ไปเข้าวัดก็ต้องไปสักการะพระประธานพระพุทธรูป
ความเชื่อก็ว่าไป แต่จอมปลวกก็แวะมาดูหน่อยละกันจอมปลวกจอมนี้ล่ะคุณผู้ชมที่ว่ากันว่ามาให้โชคกับชาวบ้าน
เป็นจอมปลวกที่อยู่ด้านหลังบ้านพักเลขที่สี่ศูนย์ศูนย์หมู่สอง
ตำบลและอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี แต่มันอาจจะดูยากนิดนึงเพราะมีต้นไม้อะครับ
บังอยู่ นะคะแต่ใดๆก็ไม่หวั่นหรอกค่ะเราสามารถเข้ามาดูได้ใกล้ๆได้ อืมเออ
โดยเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวันก่อนเนี่ยนะคะมีกลุ่มชาวบ้านพากันนำเครื่องเส้นไหว้
ไม่ว่าจะเป็นหัวหมูเป็ดไก่พวงมาลัยดอกไม้น้ำหวานไปแก้บนจอมปลวกกัน
เพราะว่าอะไรได้รางวัลกันเกือบยกหมู่บ้าน อ้าวงั้นไปถามเจ้าของบ้านคุณชะนันทิพาโสภากันเลยค่ะ
เล่าให้นักข่าวฟังบอกวันก่อนนะหลานสาวเนี่ยได้มาเห็นเศษเห็นอะไรอะ
เห็นเห็นถุงปุ๋ยเศษถุงปุ๋ยแต่ว่าเศษถุงปุ๋ยที่มันขาดขาด
มันมีตัวเลขอะโผล่มาด้วย เฮ้ย มันเป็นสูตรปุ๋ยป่ะคะ ไม่แน่ใจอะ
แต่ว่ามันมาวางมาติดอยู่กับจอมปลวกนี่ไงเออเห็นแปลกดีก็เลยถ่ายรูปมา
แล้วแชร์ต่อแชร์ต่อกันไปแล้วจากนั้นเนี่ยก็วิเคราะห์กัน
แบบทั้งหมู่บ้านว่าเออมันน่าจะเป็นอะไรสุดท้ายก็ถูกรางวัลกันสมใจ
ชาวบ้านเลยมารวมตัวกันเพื่อมาแก้บนเป็นการขอบคุณแล้วไม่หยุดอยู่แค่นี้นะ
เรื่องของการเสี่ยงโชคยังทำการจุดทูปมงคลกันต่อก็กะว่าจุดเสร็จแล้ว
ก็จะนำสิ่งที่เห็นนี่แหละไปเสี่ยงโชคในงวดกลางเดือนนี้มันมาแบบนี้แหละคุณผู้ชม
และชาวบ้านบอกอีกนะว่าแปลกอย่างหนึ่งก็คือ
มันบังเอิญ บังเอิญ บังเอิญก็ว่ากันไป เรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชม ก็บังเอิญนะ บังเอิญ ค่ะ